ที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ
ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผนั้น
เตรียมที่จะไปสร้างเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานฐานหินแห่งใหม่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โครงการนี้นะคะยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนในการทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ซึ่งกรฟภก็ได้เข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนแล้ว

เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานชุดโรงไฟฟ้าถ่านหินสู่การพัฒนา
วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สาม ในตอนที่ชื่อว่าลูกถ้วยไฟฟ้าสู่การพัฒนาอาชีพค่ะ

ก่อนนำไปเชื่อมต่อกับลูกถ้วยไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
เมื่อประกอบเสร็จก็พร้อมที่จะนำไปใช้งาน
สิ่งที่ชาวบ้านทำขึ้นและลากออกไปกลางทะเล คือปะการังเทียม
ซึ่งเมื่อทิ้งลงไปในทะเลจะเป็นที่อยู่ของปลา
ส่งผลดีต่อการทำประมงชายฝั่ง กปปนี่ยอมมาถามชุมชนว่าต้องการอะไร
อยากยกตัวอย่างที่เกาะแลหนัง เขาต้องการปะการังเทียม
ชาวบ้านก็ดีใจดูเมื่อกี้เนี่ยที่ก็ออกไปไปทิ้งปะการัง
อันนั้นทั้งหมดประมงพื้นบ้านทั้งหมด
คนที่อยู่กลางทะเลนั้นคนตกเบ็ด นะลากเบ็ดลากอะไร
โยเลยต้องไปชี้จุดพอมีลูกปะการังมาวางปุ๊บปลามันเริ่มเข้ามา
พอปลาเริ่มเข้ามาชาวบ้านไปหาจากที่เขาได้สองร้อยเขาได้วันสี่ร้อย
จากที่ว่านี่ออกตกเบ็ดได้ปลามาได้ปลาสาบหาตัวนะ
เกือบสองพันแล้ว น้ำมันห้าลิตร เขาได้แล้ว
ปะการังเทียมไม่เพียงคืนอาชีพประมงชายฝั่งให้ชาวบ้าน

รวมทั้งเปิดโอกาสให้คนที่เคยหลงผิดกลับคืนสู่สังคม
ที่เยาวชนกลุ่มนี้จะมาเรียนเป็นช่างเชื่อม
พวกเขาเคยเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นปัญหารุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
รวมถึงสี่อำเภอในจังหวัดสงขลา
ก่อนผ่านหลักสูตรอบรมผู้นำจากปนยาลานันบารู
ความคิดนะความอ่านของบอนอยาลานันบารูน
บาบออับบาสเอาศาสนามาแก้ปัญหาดีกว่า
ศาสนาแก้ปัญหา
เริ่มแรกจะละหมาดห้าเวลา
และก็เรียนศาสนาให้รู้บาปให้รู้บุญ
ถ้าทำร้ายพ่อแม่พูดไม่ดีกับพ่อแม่
บาปใหญ่มาก นะ อ่า

ใครที่พูดไม่ดีกับพ่อแม่

ลูกทรพีเนี่ยเข้าสวรรค์ไม่ได้
อิสลามนี่เข้าสวรรค์ไม่ได้
ดีมากเลยครับ แ

พอมาเดือนสองเดือนเริ่มเริ่มแล้ว

ศาสนาอยู่ยังไงอะไรอยู่ยังไงนะ

เรื่องแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่ใช่วันสองวัน

แต่เราเนี่ยกับบาโบเนี่ยจะประเมินอีกทีว่า
เด็กพร้อมที่จะออกสู่สังคมได้หรือยัง

เรื่องยาเสพติดไม่คิดอะไรแล้ว

ครับ เรียนละหมาดมั่นใจครับ

จะกลับไปหายาเสพติดอีกไหม

พอเขาออกจากนี่ปุ๊บเขาเป็นช่างเชื่อม
หลายคนและเด็กๆน้องๆเรา
หลายคนละที่ออกไปปุ๊บฝีมือดี

สองสามคนมาช่วยฝึก
เชื่อมเป็นลูกปะการัง
หนึ่ง เด็ก มี เป็นอาชีพ
ออกไปปุ๊บไม่รู้จะมองทางไหน

โอ้มีอย่างเดียววิชาความรู้
เชื่อมก็ไปได้
ก็มาสอนนะครับให้ทำตรงนี้
แล้วก็จ้างไปด้วยอะไรเนี่ยครับ
นี่เราก็ช่วยช่วยให้ชาวบ้านได้มีรายได้นะครับ

เพื่อจะได้ ในโอกาสข้างหน้าเนี่ย
จะได้เข้ามาทำงานในตำแหน่ง
ช่างเชื่อม กับ ทาง
ของผู้ที่รับรับรับจ้างก่อสร้างโรงไฟฟ้านี้นะครับ

จึงไม่ได้เป็นเพียงการนำวัสดุเหลือใช้มาทำประโยชน์
แต่เป็นความร่วมมือระหว่างชาวเทพากับกฟผ.

ทางทะเล รวมทั้งสร้างอาชีพ
และเพิ่มรายได้ให้แก่คนในพื้นที่
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน